เป็นคลิปภาพเหตุการณ์นะคะที่เพจอยากดัง

จะเห็นเป็นเด็กวัยรุ่นยืนกันอยู่สักประมาณเจ็ดคนได้นะคะ
คือในเพจที่เขาเอามาโพสต์เขาบอกว่า

ลูกชายถูกทำร้ายแล้วก็เป็นลักษณะของการถูกรุม
เป็นการเข้าใจผิดคิดว่าลูกชายไปจีบแฟนสาวของเขา
แล้วก็เหมือนกับถูกล่อออกมาให้มาโดนทำร้ายเนี่ย

ฝ่ายที่โดนทำร้ายเป็นสองพี่น้องนะคะมากับสองคนนะคะ
ในพีใส่เสื้อสีขาวกับในพีม
ใส่กางเกงขาสั้นลายเป็นพี่น้องกัน

แล้วเขาก็เหมือนกับจะหนีอะเนี่ยวิ่งหนีอะไรอย่างนี้ค่ะ

อีกฝั่งหนึ่งมีสี่คนในนัทในโต้ในกันในบอล
คือสี่คนนี้ลักษณะคือไปรุมกระทืบเขา ครับ
แต่จะมีวัยรุ่นผู้หญิงอยู่คนหนึ่งด้วยนะคะ
เหมือนกับว่ายืนดูเหตุการณ์อยู่

เหมือนกับว่าผู้หญิงคนนี้เป็นนกต่อล่อออกมา เหรอ

นี่ค่ะ นี่คือวงจรปิดภายในหมู่บ้านเคหะลาดกระบังสองนะคะ ครับ
ประมาณสักสองทุ่มสี่สิบเจ็ดนาที
ก่อเหตุกันอยู่ที่ลานจอดรถสักสิบนาทีได้ ครับ
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูบาดแผลหน่อย
บาดแผลของฝ่ายผู้เสียหายอะค่ะอืม
นี่นะคะก็ที่หัวไหล่ที่แขนสองฝั่ง
ก็มีเลือดไหลออกเยอะเลย
ทีนี้อย่างที่บอกไปว่าเรื่องนี้ถูกโพสต์เอาไว้
แล้วก็มีข้อความบอกว่าร้องเรียนให้ตรวจสอบ
ผู้เสียหายขอความเป็นธรรมเพราะกังวลในเรื่องของความปลอดภัย
ลูกชายถูกรุมทำร้ายสาเหตุคือเข้าใจผิด

จริงเราไม่รู้เรื่องเลยว่าเขาคบกันอยู่
แล้วเป็นแบบไม่ได้มีการได้เสียอะไรกันด้วยนะ
ทางคู่กรณีให้ผู้หญิงแชทล่อลวงลูกชายให้ไปหา
แล้วก็รุมทำร้ายเลยครับเหตุการณ์เกิดขึ้นแปดเมษายน
ก็เลยมีการแจ้งไปที่เจ้าของร้านที่ดูแลเด็กพวกนี้
แต่เจ้าของร้านก็นิ่งเฉยไม่เคลียร์อะไรให้
ล่าสุดก็คือเหมือนกับเนี่ยถูกทำร้ายมาแบบนี้

เขาก็กลัวว่าคู่กรณีรู้จักตำรวจตำรวจอะไรหรือเปล่า

ก็เลยมาร้องขอผ่านทางเพจนะคะขอความเป็นธรรมในเรื่องนี้
และคลิปนี้คนก็เลยแชร์กันต่อกันเยอะไง

เราก็เลยตรวจสอบเรื่องนี้ให้นะคะ
ทีมข่าวของเราไปคุยกับวัยรุ่นที่โดนทำร้าย
ที่บอกว่าเป็นสองพี่น้องค่ะคนหนึ่งชื่อพีคนหนึ่งชื่อพีมใช่ไหมคะ
คนที่โดนทำร้ายเต็มเลยคือพีอายุสิบเก้า
เขาบอกว่าวันเกิดเหตุพาน้องชายไปเจอกับแฟนสาว

กลุ่มคู่อริกลุ่มนี้เคยมีเรื่องกันมาก่อนนะ

แต่ในนัทเนี่ยพาเพื่อนมาอีกสามในโต้ในกันในบอล
วันเกิดเหตุ พีมนัดเจอแฟนสาวที่หมู่บ้านเคหะย่านลาดกระบัง
พอไปถึงกลายเป็นเจอคู่อริสี่คน
แล้วก็มีการรุมทำร้ายร่างกายกัน
ในพีบอกว่าถูกทำร้ายคือถูกแทงที่แขนซ้ายเย็บไปสองเข็ม
ส่วนอีกคนนึงนะคะในพีมที่เป็นน้องชายอายุสิบหกค่ะคือผู้เสียหายอีกคนบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุแฟนสาวที่ชื่อว่าขิง
ส่งข้อความมาบอกว่าไปหาหน่อย

พอไปถึงอ้าวคู่กรณีอยู่กันสี่คน
แล้วหนึ่งในคู่กรณีก็คือในนัทอะ
เป็นแฟนเก่าของขิงแฟนสาวเขา
เขาก็เลยบอกว่าคือก่อนหน้านี้เขากับขิงอะก่อนจะเริ่มคบกันอะ
ขิงก็บอกเขานะว่าเลิกกับนัทแล้ว

แต่เพิ่งมารู้ว่าเอาขิงโกหก
นัดเจอกันเหมือนกับขิงหลอกเขากับพี่ชายให้ไปโดนลุมหรือเปล่าเนี่ย
เขาก็เลยสงสัยแบบนี้ค่ะอืม
เรื่องเป็นยังไงเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่พอไปถึงเขาแบบว่าแบบเหมือนเขาแบบโมโหด้วยพี่

ครับแล้วก็ใส่ผมเลยพี่เขาก็มีขู่
อะพี่โพสต์เฟสรูปปืนรูประเบิดอะไรอย่างเงี้ย
ขู่ว่ายังไงบ้าง เขาบอกว่าให้เขา
ท้าทายแบบว่าแบบให้พวกผมเข้าไปอีกรอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเขาบอก
คนชื่อนัทแล้วผมก็เลยอะคุยต่อได้
เขาบอกต้องถามไปนะว่าคุยได้ไหม
ผมก็คุยได้ไม่เป็นอะไรแล้ว
มีแฟนแล้ว คือมันหลอกอะพี่ เราเชื่อ

ขิงหรือว่าเป็นความแค้นส่วนตัวที่ที่พี่ชายเรากับนัทไม่ถูกกัน
ทั้งสองเลยพี่น่าเป็นทั้งสองสองเรื่องนี้เลย
พี่ผมกับคนชื่อนัท เขาก็ไปเรื่องกันแล้วก็ต่อยกันตัวตัว
แต่เรื่องนั้นมันจบแล้วเคลียร์อะไรจบหมดแล้ว
แล้วนี่ก็มาเรื่องนี้อยู่ดีก็มากระทืบแบบไม่มีเหตุผลนะ
ซึ่งคิดว่าเขาเขาอาจจะยังไม่อยากจบ ใช่เหมือนเขา

นี่ไงมันเลยทั้งสองประเด็นเลยอะ
ตัวในพีพี่ชายเคยมีเรื่องกับกลุ่มผู้ก่อเหตุมาสองเดือนก่อน
ตัวในพีมน้องชายเอาไปคบกับขิงที่เป็นแฟนของหนึ่งในผู้ก่อเหตุ

ใช่ค่ะก็เลยคาดว่าสาเหตุก็ทั้งสองเรื่องนี้แหละ
ส่วนคุณแม่ของทั้งคู่ที่บาดเจ็บนะคะ
คุณแม่อายุสามสิบสองนางสาวพัชรีพร
คุณแม่บอกว่าแม่ไม่ยอมจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด

ในนัดคู่อริของลูกชายมาท้าต่อยกับลูกชาย อุ้ยเหรอ
แม่ก็พาไปนะบอกว่าไปตัวต่อตัวจะได้จบ
ใช่แม่บอกแม่พาไปให้ตัวต่อตัวจะได้จบ

แต่มันไม่จบกลายเป็นว่ารอบนี้
ลูกชายโดนแบบกลุ่มในนัดยกพวกมารุมทำร้าย
ถัดมานะคะตัวสามีไปที่ข้างหมู่บ้านที่เกิดเหตุ
จะไปเคลียร์กับกลุ่มรุ่นพี่ของกลุ่มคู่อริ
ชื่อว่าในโจแต่ไม่เจอตัวโจก็เลยกลับ
พอวันรุ่งขึ้นโจแจ้งความสามีเธอเฉยเลยข้อหาบุกรุก
ทั้งที่ตั้งใจไปเคลียร์ไปปรับความเข้าใจ
ไม่อยากจะให้เด็กทั้งสองฝ่ายมันมีเรื่องคาใจกันแล้วเดี๋ยวมันไม่จบ

แม่บอกว่าที่ผ่านมาคู่กรณียังส่งข้อความมาขู่ทุกวัน

ก็เลยกังวลเรื่องของความปลอดภัยของลูกชายและกลัวคดีจะไม่คืบหน้าค่ะ
แล้วก็ทางพวกเขาก็ส่งรูปปืนรูปอะไรหลายหลายแหล่ทั้งหลายทั้งแหล่ มา ขู่สารพัดเลยคือหนูไปแล้วแล้วถามว่ากลัวไหมแต่หนูกลัวแต่ถ้าเพื่อลูกหนูหนูหนูวัดได้หมดพี่เพราะว่ามันไม่ใช่ครั้งครึ่งครั้งมัน
สองครั้งแล้วแล้วเราไม่ได้ไปทำอะไรเขา มันมันจะเวียกันเกินไปอะแล้วมันไม่ใช่ มันไม่ใช่คนที่อื่นอะพี่
คนพื้นที่ด้วยกันทั้งนั้นอะ ซึ่งลูกเราไม่ได้ไปเวียเขาเลยอะ เออพี่มันมันไม่เป็นธรรมอะ ใช่
ยืนยันค่ะคืออยากให้เอาความเป็นคนโตมาคุยกัน
อยากให้คุยกันต่อหน้าเลยแล้วอยากจะถามคำเดียวว่า
ความเป็นผู้ใหญ่ของคุณยังมีอยู่ไหม
การที่คุณมาเวียเราแบบนี้คุณออกลูกนักเลงใส่เรา
แต่พอลาออกลูกนักเลงกลับคุณกลับรับไม่ได้
ทั้งที่ถ้าสมมุติกลับกันเป็นลูกเขาโดนก่อน
โดยที่เราไม่ได้ทำอะไรเขาคงป่านี้ป่านี้เราคงเข้าโรงไปแล้วล่ะพี่

ตัวในโจค่ะที่เหมือนกับว่าเป็นรุ่นพี่ของกลุ่มคู่กรณี
ทางพ่อของเด็กที่บาดเจ็บจะไปเคลียร์จะไปคุย
ว่าช่วยเคลียร์ให้หน่อยได้ไหมเพราะว่าเป็นรุ่นพี่ของกลุ่มคู่กรณีอะไรแบบนี้
ในโจว่ายังไงเดี๋ยวลองฟังดูนะคะ
พ่อเลี้ยงมันบุกเข้ามาประมาณหลายคนอยู่ครับ

มาด้วยจังหวะว่าเหยียบเหล็กเสียงดังแล้วเด็กนำหันไปเห็นพอดีมันบอกว่ากำลังง้างมีดฟันมัน
ก็เลยวิ่งหนีออกไปแล้วผมมาเปิดกล้องดูซึ่งเห็นมอไซค์มาวนอยู่อย่างเงี้สองสามคัน
แล้วก็มีคนหยิบเหล็กคนหนึ่งหยิบเหล็กที่ร้านผมเพื่อที่จะเข้าไปฟาด
ก็ประมาณนี้ครับแล้วผมเช้าขึ้นมาผมก็ไปแจ้งความ
พาลูกมาให้หมดเลยมีกี่คนสองคนสามคนพาเข้ามาเลย
แล้วทีนี้หนูก็นอนของหนูอยู่ดี พอนอนสักพักเขามา
ก็เลยแบบเฮ้ยไม่ได้ไหมแล้วทีนี้หนูก็เลยเดินแบบเดินกลับบ้านเลย
แล้วทีนี้ก็เลยมาแบบมาบอกแฟนหนูที่ชื่อนัทอะค่ะว่า
เนี่ยโดน แล้วเขาก็ไม่ยอม
เราได้บอกไหมว่าเรามีแฟนอยู่แล้ว
หนูบอกค่ะว่าระวังมีปัญหากับนัทนะ

เราไม่ได้บอกใช่ไหมว่าเราเลิกกับนัทแล้วมาได้เลยเราโสด

นี่ส่วนเสียงผู้หญิงก็คือขิงนะคะก็คือฝ่ายหญิงในเหตุการณ์นี้
แต่สุดท้ายเนี่ยตำรวจสนจรเข้น้อยบอกว่า
ทางฝั่งแม่ของสองพี่น้องที่ได้รับบาดเจ็บ
ยังไม่ได้ไปแจ้งความดำเนินคดีอะไร
ตำรวจบอกว่าเอาหลักฐานเรื่องของบาดแผลอาการบาดเจ็บอะไรแบบนี้
ไปแจ้งความได้นะอืมแต่ทางอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งโจอะ
ที่เป็นรุ่นพี่ของกลุ่มที่ก่อเหตุ
เขาบอกว่าก็พ่อเลี้ยงของสองพี่น้องอะ
ไม่ได้จะมาเคลียร์เหมือนจะมาหาเรื่องเขา

ส่วนขิงเขายืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นแฟนกับอะไรนะ